พาไปดูเรื่องที่ตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแห่แชร์กันเยอะทั้งชื่นชมแล้วก็เอ็นดูในความน่ารักของหมาตัวหนึ่งนะคะ
คือมันลอยคออยู่ในอ่าวไทยอะค่ะคือลองนึกภาพหมาตัวหนึ่งตัวเล็กเล็กเนี่ยนะ
ลอยคออยู่จนพนักงานขุดเจาะแท่งน้ำมันเขาไปเห็น
เห็นหัวมันแว๊บอะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคลื่นมันไม่แรงมากก็เลยมองเห็นหัวมัน
แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยต้องช่วยเหลือแล้วล่ะเนี่ยดูหน้าตามันสิอืม
ลอยมาอยู่ตัวเดียวก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ก็มาถึงที่นี่แล้วอะนะคะ
แท่นขุดเจาะ น้ำมันเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากฝั่งสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ
ใช่ค่ะหน่วยคือกิโลเมตรนะคะ นั่นเท่ากับว่าหมาตัวนี้ที่มันลอยคลออยู่กลางทะเล
แล้วมันก็ตะเกียกตะกายมาถึงแท่นขุดเจาะน้ำมันตรงนี้มันอยู่กลางทะเลลึกมากนะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้คือคนที่เขาเจอมาเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กเลยบอกว่า เจอน้องสุนัขตัวนึงพยายามว่ายน้ำมาเกาะที่ขาแท่นเครื่องขุดเจาะน้ำมัน
ซึ่งแท่นนี้อยู่ห่างจากฝั่งประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรสภาพคลื่นลมในทะเลตอนบ่ายค่อนข้างจะนิ่ง
ทำให้เราเห็นหัวน้องและแรงกระเพื่อมของน้ำที่กำลังไหว้เข้ามาเกาะพอดี
ยังกังวลเหมือนกันว่าถ้าคลื่นลมแรงกว่านี้เราคงไม่เห็นน้องเลยจริง
หลังจากน้องมาเกาะตรงขาแท่นแล้วน้องไม่ได้ส่งเสียงร้องหรือว่าเห่าเลย
เราก็เลยรีบเร่งหาวิธีช่วยเหลือน้องท้ายที่สุดตัดสินใจต้องใช้เชือกคล้องคอน้องแล้วดึงขึ้นมาทันที
แข่งกับเวลาที่คลื่นซัดมากระทบตัวน้องเรากลัวน้องจะหลุดไปอีก
จะทำการช่วยเหลือลำบากแล้วเราก็ทำได้
น้องถูกดึงขึ้นมาในสภาพอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดคือจริง
ลักษณะน่าจะอายุไม่เท่าไหร่เองนะคะยังดูยังดูตัวเด็กอยู่เลยอะ
ตอนที่มันมาถึงแท่นมันคงจะหมดแรงอะ หมดแรงจะจะเห่าจะหมดแล้วจริง
หอนขอความช่วยเหลือแล้วอะ หน้าตาสิ้นหวังแล้วอะค่ะคิ้วตกไปหมดแล้วอะ
คนที่เขาโพสต์เขาก็คือพนักงานที่เขาไปช่วยกัน ใช่ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ก็กำลังดูแลแล้วก็ประคับประคองอาการให้แข็งแรงขึ้น
ก่อนจะส่งกลับขึ้นฝั่งคิดว่าน้องคงพลัดตกจากเรือประมงหรือไม่ก็หนีตายจากการถูกทำร้ายบนเรือเลยกระโดดลงน้ำ
ก็ระบุด้วยนะคะว่าเดี๋ยวจะอัปเดตภารกิจส่งน้องกลับฝั่งให้อีกทีนึงนะ ครับ
พอโพสต์ไปแบบนี้นะคนเข้ามาชื่นชมในความมีน้ำใจในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกกันอย่างคับข้างค่ะ
แล้วก็พากันตั้งชื่อให้เจ้าน้องหมาตัวนี้เลยอ่า

และหลังจากนั้นก็มีสัตวแพทย์รายหนึ่งเข้ามาให้คำแนะนำในคอมเมนต์บอกว่า
การที่สุนัขลอยคออยู่ในทะเลเป็นเวลานานแบบนี้
การรักษาหรือช่วยเบื้องต้นต้องให้ร่างกายสุนัขได้รับเกลือแร่
และหมั่นเช็ดตัวเอาคราบเกลือออกค่ะ
ทำตามคำแนะนำของสัตวแพทย์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอาภาพล่าสุดของเจ้าบุญรอดนี่ไง
เอามาโพสต์ให้คุณผู้ชมแล้วก็คนที่ติดตามอยู่เนี่ยมาดูด้วย
เขาบอกเจ้าบุญรอดนี่นะดูน่ารักแล้วก็แข็งแรงขึ้นร่าเริงขึ้นตามลำดับด้วย
แถมยังชอบออกมานั่งตากแดดอีกด้วยจ้า
เอามุมน่ารักในการช่วยชีวิตสุนัขให้รอดตาย

ก็มีหลายคนนะใจบุญบอกว่าอยากรับน้องไปเลี้ยงจังเลย

บริจาคเงินช่วยเหลือในเรื่องของค่ารักษา

เจ้าของโพสต์เขาก็ชี้แจงเลยบอกว่าไม่ขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือน้องทุกกรณีนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องคนที่จะติดต่อจะขอรับน้องไปเลี้ยงอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ขอรับก็แล้วกัน